คุณผู้ชมน้องมิ้นเคยได้ยินคำคำกล่าวที่ว่าถ้าเราตื่นเต้นหรือตกใจ
เราจะสามารถทำสิ่งที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนหรือเปล่า
คืออันนี้มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไงว่าเวลาเราตื่นเต้นมากๆ
เหมือนที่เคยเห็นเวลาสมมุติบ้านไฟไหม้แล้วคนแบกโอ่งแบกตู้เย็นออกมา
มันคือสารอะดรีนาลีนที่มันหลั่งออกมาใช่มันเลยทำให้เราเหมือนแบบมีแรงอะ มันทำโดยไม่รู้ตัว
ที่พูดแบบนี้เพราะว่ากำลังจะพูดถึงเรื่องของมือปราบงูสิงจำได้ไหม
เขาขึ้นไปที่โรงพักแล้วงูเนี่ยเลื้อยไปหาเขา
แล้วเขาก็กระทืบกระทืบกระทืบ จับคอ เป็นงูสิงใช่ไหมคะ
ใช่เป็นงูสิงเนี่ยฮะ คือนักข่าวเราเนี่ยไปหาชายคนนี้เขาบอกว่า
เขาไม่เคยจับงูมาก่อนเลยนะ แต่ ว่าแต่ว่ากลัวมากทำอะไรไม่ถูกก็เลยทำอย่างที่เห็นนี่แหละ จริงเหรอ เขา
คือนี่ขนาดทำอะไรไม่ถูกคือทำถูกทุกขั้นตอนเลย
แล้วจับดูดิจับคอจับหางได้เรียบร้อย
คือน่าจะดูทีวีอะไรอย่างนี้เวลาเห็นแบบกู้ภัยจับงูเนอะ
ก็เลยรู้ว่ามือนึงจับต้องจับคอไว้อีกมือนึงจับหางเอาไว้ ใช่
ย้อนนิดหนึ่งเหตุที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปมันเกิดขึ้นบนสถานีตำรวจภูทรไผ่โทนที่ร้องกวางที่จังหวัดแพร่
ในคลิปเนี่ยนะฮะชายเสื้อส้มเขาก็ไปรอตำรวจไปคัดสำเนาแต่จู่ๆมีงูสิงเกือบสองเมตรเลื้อยเข้าไปหาเขาบนโรงพักตรงเข้าไป
ยอดตาคำนะฮะนี่คนเสื้อส้มนี่แหละ สิงของเรา
เป็นพนักงานขับรถขนน้ำของหมวดการทางร้องกวางคนที่อยู่ในคลิปนี้
เขาบอกว่าวันที่แปดธันวาที่ผ่านมาสักบ่ายสองโมงครึ่ง
เขาไปนั่งรอเสมียนประจำวันคัดสำเนาอุบัติเหตุสักพักหนึ่งเอาเห็นงูเลื้อยตรงมา
ทำท่าเหมือนจะฉกเขาเลยก็เลยใช้เท้าข้างที่เจ็บจากอุบัติเหตุ
ก่อนหน้านี้กระทืบไปหลายครั้งโดยที่ ลืมตัว ไป เออ เอาข้างที่ เจ็บ ลืมไปหมดเลย ค่ะ
ว่าเจ็บตัวมาแล้วก็ใช้มือจับงูไว้ทั้งที่ไม่เคยจับงูมาก่อน
และเพิ่งรู้ภายหลังว่ามันคืองูสิงซึ่งงูสิงไม่มีพิษ
แต่ด้วยความตกใจกลัวก็เลยทำทุกวิถีทาง แต่มันแผ่หัวเหมือนเหมือนงูเห่าเหมือนกัน
นั้นเราก็ไม่รู้จริงนะว่ามันงูตัวนี้มีพิษหรือไม่มีพิษ เป็นเราเรา เป็นเราเราก็ทำอย่างนั้นเนอะ

งูมันกัดผมเหมือนกัน กัดที่เท้า โดนเหมือนกัน
หรือเปล่า เออหรือเปล่าทีนี้ทางด้านของพันตำรวจโทเฉลิมรัตน์ พวง พวงพัวพันธ์นะฮะเป็นสารวัตรสอบสวนสภ.ไผ่โทน
ยืนยันโรงพักที่นี่สะอาดไม่สกปรก
ไม่ได้สกปรกถึงขั้นกับมีงูมาอาศัยอยู่
แต่สาเหตุที่งูขึ้นโรงพักเพราะว่าช่วงนี้น่าจะอากาศมันแรง
มันร้อนมันแรงงูอาจจะหาที่ที่เย็นอยู่เพราะโรงพักเนี่ยเย็น
นะเพราะว่าหลังโรงพักเนี่ยเป็นป่าและเชื่อว่างูตัวนี้เป็นงูเจ้าที่
โอ้โหเหยียบไปสักหลายทีเลย
สุดท้ายงูสิงตัวนี้ก็ถูกไปปล่อยคืนสู่ป่าแล้วนะครับ
ก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะคะ ช่วงอย่างเงี้ยบางทีงูก็หนีหนีหนีหนาวใช่ไหม เออ เออ
ฝนตกงูมันก็หนีน้ำขึ้นไปบ้านคนไงแบบนี้พอมันร้อนบางทีมันก็ไปหาที่เย็นอยู่